มีเรื่องความเชื่อมานะคะมีผู้ชายคนนึงเขาปีนขึ้นไปตัดต้นไม้
เขาบอกว่าเป็นต้นคางซึ่งมันสูงมากนะคะสูงสามสิบเมตร
ทีนี้ตรงโคนต้นเนี่ยเขาบอกว่ามันมีจอมปลวกอยู่
แต่ว่าคนที่เขาขึ้นไปตัดเนี่ยเขาไม่ได้เชื่อเรื่องลี้ลับอะไร

ปรากฏต้นไม้มันล้มลงมาแล้วทับร่างเขานะคะ
เพราะดียังไม่ถึงแก่ชีวิตแต่คือบาดเจ็บสาหัสเลย
แขนหักขาหักถลอกฟกช้ำเต็มตัวไปหมดนะคะ
นี่ค่ะต้องใช้บันไดสูงเนี่ยนะคะปีนพาดขึ้นไป
เพื่อที่จะใช้เครื่องตัดทางนะพี่อุ๋ย

ใช่ค่ะคือเขาตัดอยู่ตัดสองต้นไง
แล้วอีกต้นนึงมันล้มลงมาแล้วฟาดเข้าไปแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ต้นไม้ใหญ่สูงสามสิบเมตรสองต้นเนี่ย
ต้นหนึ่งมันล้มลงมาทับร่างนายจามอนสุจริต

ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงนี่ได้ยินแต่เสียงร้องโอ๊ยเจ็บเจ็บอยู่แบบนี้เลยนะคะ
กู้ภัยก็ใช้บันไดปีนขึ้นไปนำร่างเขาลงมา
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
อย่างที่บอกว่าตรงโคนต้นมันมีจอมปลวกอยู่ด้วย
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาดีดนิ้วปั๊บเลยบอกนี่ไง
ไม่ได้ขอขมาใช่ไหมอาถรรพ์จอมปลวกแน่
คุยกับนายประจักษ์นะคะเพื่อนที่มาตัดต้นไม้ด้วยกันบอกว่า
ตอนที่ต้นไม้ล้มเนี่ยเขาตกใจมากแล้วก็ตัวสั่นไปหมดเลย
ก็รีบไปช่วยเหลือเพื่อนแต่เขาช่วยไม่ได้จริง

คือก่อนลงมือตัดต้นไม้เนี่ยคือตัวเขากับเพื่อนก็ไม่ได้มีการ
บอกกล่าวขอขมาจอมปลวกอะไรเพราะว่าคนเจ็บเขาไม่ได้เชื่อเรื่องลี้ลับ
แต่ตอนตัดเขาก็แอบรู้สึกใจแว๊บอยู่เหมือนกัน
ตอนแรกก็ห้ามเหมือนกันว่าเอออย่าขึ้นไปตัดเลย
แต่เขาก็ปีนขึ้นไปแล้วสุดท้ายมันก็เกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ
ผมเห็นโคนต้นไม้เนี่ยพี่มันมีจอมปลวกอยู่ถูกไหมฮะ

ก่อนตัดเราได้บอกเล่าเขาไหม เปล่าครับ ไม่ได้บอกใช่ไหมฮะแต่แต่ไม่ไม่ไม่พี่ไม่เชื่อเรื่องนี้ใช่ไหม แต่แต่ก็ใจก็รู้สึกว่าใจแวบๆเวลา
ทีนี้ชาวบ้านนะคะคนในหมู่บ้านเดียวกันก็บอกว่าเนี่ยฉันเชื่อนะอาถรรพ์จอมปลวกแน่
เพราะคนเจ็บไม่ได้ไหว้ขอขมาคนนี้เขาดื้อไม่ค่อยเชื่อเรื่องลี้ลับ
สองวันก่อนก็เคยเตือนแล้วนะเห็นเขาขึ้นไปตัดต้นจามจุลีก็บอกเอ้ยจะไปตัดทำไมไม่ต้องตัดหรอก

ใช่ใช่ใช่มันก็น่าจะมีส่วนแต่เขา น่าจะมีส่วน
ใช่ไหมเพราะตอนตอนเห็นบอกว่าขึ้นไปตัดแล้วไม่ได้บอกเล่าอะไรเขา
ก็น่าจะมีส่วนแต่เขาเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายเขาคอยจะลั้นอยู่
เคยเตือนเขาสองวันแล้วนะเขาขึ้นตัดต้นจันทุรีชายหนูนะ น่ะเป็นคนเห็นว่าบอกเขาว่าแต่หมอนแกจะขึ้นไปทำไม มันเกะกะเข้าเขาก็พูดอยู่แต่อย่างนี้แหละ ครับ
เบื้องต้นตอนนี้อาการคนเจ็บเนี่ยปลอดภัยแล้วนะคะส่วนต้นไม้ใดๆเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเขาก็เลยประสานอบต.หนองขามขอแบ็คโฮมาจัดการเลยค่ะ
เวลาตัดต้นไม้ใหญ่เนี่ยเขาจะต้องกะองศา

จะมีอีกฝั่งหนึ่งที่เขาจะเอาเชือกผูกไว้เพื่อจะดึงใช่ไหม

ทีนี้จังหวะน่าจะเป็นความโชคร้ายด้วยพอมันเอ็นล้มลงไปแล้วไปลงต้นที่เขากำลังอยู่อีกต้น
แล้วตัดกันแค่สองคนไงคะไม่ได้มีแบบรถไม่มีอุปกรณ์อะไรขนาดนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเวลาทำงานนะคะ